ทีนี้คุณผู้ชมคะมาดูประเด็นที่เชื่อว่าน่าจะเป็นกรณีศึกษาเลยล่ะ
สำหรับใครที่ทำบัตรประจำตัวประชาชนหาย
บางทีไม่คาดคิดว่ามันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่
กลายเป็นคดีความกลายเป็นตัวเองตกเป็นผู้ต้องหา
ถูกดำเนินคดีเข้าคุกโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต
สำหรับกรณีน้องนิชาหรือน้องอาตอมนะคะ
น้องเองเขาบอกว่าเขาทำกระเป๋าหาย
บัตรประจำตัวประชาชนหายเขาก็ไปแจ้งความอะไรเรียบร้อย

แต่มีผู้หญิงคนหนึ่งไปสวมรอย
ไปเปิดบัญชีธนาคาร ครับ

ก็เป็นผู้หญิงรูปร่างทุ่มแล้วก็ใส่เหมือนหน้ากากอนามัย

วันที่เปิดเนี่ยใส่แมสไปเขามีภาพจากกล้องวงจรปิด
ภาพนี้ค่ะกลายเป็นว่าให้เปิด
กลายเป็นว่าบัญชีธนาคารต่างเหล่านี้ที่ไปเปิดเอาไว้เก้าบัญชีเนี่ย
เป็นลักษณะของแก๊งคอร์เซนเตอร์
ที่ไปหลอกลวงประชาชนให้มาลงทุนแล้วก็โอนเงินไป

น้องนิชาคือภาพขวามือของจอภาพ
ซ้ายมือคือคนที่ไปเปิดบัญชีธนาคารแล้วอ้างว่าเป็นน้องนิชา
ก็คือก็ไม่ได้รูปร่างอะไรมันก็ไม่ได้เหมือนกันอะไรมากนะฮะ
คือเราให้เห็นว่าน้องเขายืนยันว่าเขาบริสุทธิ์ใจจริงเขาไม่ได้ไปเปิดจริง
สุดท้ายเนี่ยนะคะน้องถูกดำเนินคดี ข้อหาช่อโกง
โอ้โหต้องขึ้นโรงขึ้นศาลประกันตัวครั้งแรกไม่ได้ด้วยครับ
ต้องประกันตัววันนี้ค่ะวันนี้ก็สองครั้งสุดท้ายได้รับการประกันตัวออกมา
สารอุทธรภาคหกอนุมัติให้ประกันตัววงเงิน แปดหมื่น บาทนะคะ
เพราะว่าทนายความกับพี่สาวไปยื่นอุทธรณ์
ศาลจังหวัดตากอนุญาตให้ประกันตัวออกมานะคะน้องอะตอมก็ออกมาสีหน้าดีใจค่ะ
โผล่เข้ากอดกับพี่สาวนะคะนางสาวปุญญาดานะคะ
แล้วก็คุยกับญาติญาติคุยกับทนายความ
คือเบื้องต้นเนี่ยประกันตัวไปแล้วรอบหนึ่งเมื่อวันที่หกมกราคม
สารชั้นต้นไม่อนุญาตให้ประกันตัวเพราะกลัวหลบหนี
วันนี้ไปประกันตัวกันอีกตอนแรกศาลจังหวัดตากก็ไม่ให้ประกันตัว
สุดท้ายทนายความและพี่สาวนำหลักฐานใหม่
อุทธรณ์คำสั่งของสารชั้นต้น
ไปยังสารอุทธรภาคหกเพื่อให้ปล่อยตัวชั่วคราว
หรือว่าประกันตัวเนี่ยนะคะสุดท้ายสารท่านอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
พี่สาวก็บอกถึงความรู้สึกนะคะให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราบอกว่า
โอ้โหดีใจมากรู้สึกโล่งใจเดินทางไปรับตัวน้องอาตอมแล้วก็บอกเลยว่า
ตอนนี้ก็ค่อนข้างพอใจในความยุติธรรมของศาลนะคะ
ฟังเสียงพี่สาวของน้องอาตอมค่ะ
ในวันนี้ที่น้องได้รับการประกันตัว ต้องขอบคุณความเมตตาจากศาลจังหวัดตากศาลอุทธรณ์ที่อะไรนะที่ภาคหกใช่ไหมคะอ่าฮะที่ภาคหกด้วย ที่แบบ เห็นหลักฐานของน้องแล้ว น้องนิชาหนูเป็นคนเลี้ยงน้องมาเองกับมือ เห็นเขามาตั้งแต่เกิด
น้องเป็นคนที่แบบเรียบร้อยน้องน้องตั้งใจเรียนมาตลอดตั้งแต่อยู่เตรียมอุดมตั้งแต่มาเรียนที่ลาดกระบังน้องได้รับเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
น้องมีเกียรติบัตรการันตีความประพฤติเรียบร้อยการเรียนดีของน้อง น้องมีน้องทำงานทำงานพิเศษเพื่อที่จะหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวมา
ตั้งแต่ตอนที่ที่น้องที่น้องเรียนอยู่แล้วนะคะ
คือสิ่งที่หนูต้องขอบคุณอย่างแรกเลยนะคะ
ก็คือหนูขอบคุณสื่อที่ที่ช่วยในการแบบแจ้งข้อมูลที่ที่เราบางทีเราอาจจะแบบ
นำเสนอที่อื่นหรืออะไรยังไงไม่ได้นะคะ
เรามีเอกสารหลักฐานทุกอย่างนะคะ
เนี่ยค่ะพี่สาวกับทนายความก็คือช่วยน้องอาตอมแบบเต็มที่มากนะคะ
เพราะว่ามั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวน้องอาตอม
ทีนี้น้องอาตอมเองเนี่ยค่ะอย่างที่เห็นในภาพพอออกมาจากเรือนจำก็ดีใจโผล่เข้ากอด
น้องบอกว่าไม่คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับตัวเองนะคะ
อยากฝากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดช่วยแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะ
ในการมามาใช้บริการมาเปิดบัญชีคนร้ายแบบเขาเข้ามาเขาสามารถใส่มาสก์ปิดหน้ากากเปิดบัญชีได้โดยที่ไม่ต้องเปิดออกด้วยซ้ำ
ราคาสูงปุ๊บวางเงินสูง
พอพนักงานเห็นว่ามันง่ายปุ๊บแบบเห็นว่าลูกค้าง่ายแล้วก็อยากได้ลูกค้าเข้ามาเร็ว
ก็อนุมัติให้อย่างรวดเร็วแล้วก็เปิดบัญชีได้แบบสบาย

คิดว่าเทคโนโลยีอะไรอย่างนี้มันก็น่าจะเอาเข้ามาช่วยมากกว่านี้ค่ะ
เนี่ยก็คือความรู้สึกของน้องอาตอมนะคะ
นางสาวนิชาเกียรติธนภัยบูลอายุยี่สิบสี่ปี
คือประเด็นเรื่องของการไปเปิดบัญชีธนาคาร

หน้ากากอนามัยไปเปิดแล้วยอมให้เปิดได้ยังไง
ตรวจสอบหลักฐานกันขนาดไหนเนี่ยนะคะ
แต่มาฟังเสียงของทนายความหน่อยนะคะ
ที่เดินหน้าในการยื่นประกันตัวน้องอาตอมนะคะ
พิจารณาว่าจำเลย ผู้ต้องหามีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
ไม่ได้มีการจับจำเลยเข้ามอบตัว
แล้วก็ไม่ไม่คิดจะหลบหนีให้โอกาสจำเลย
ต่อสู้คดีในชั้นสอบสวนได้เต็มที่
นี่นี่เฉพาะในชั้นสอบสวนอยู่นะครับ

มันก็หลังจากที่พนักงานสอบสวนทำเรื่องเสร็จส่งอายการ
ถ้าเกิดมีคำสั่งไม่ฟ้องก็จบ
เนี่ยค่ะก็คือนายจิรศักดิ์สุดสังทนายความของน้องอาตอมนะคะ
ก็เล่าถึงสิ่งที่คาดว่าเป็นเหตุผลที่ทางศาลท่านอนุญาตให้ประกันตัว

สรุปให้คุณผู้ชมฟังสั้นแบบนี้นะคะ
เกี่ยวกับที่มาที่ไปของเรื่องนี้คือก่อนหน้านี้เนี่ย
น้องอาตอมถูกกล่าวหาถูกดำเนินคดีข้อหาช่อกงประชาชน
เริ่มต้นจากกรณีที่น้องเขาถูกคนร้ายล้วงกระเป๋าไปเมื่อหกตุลาคมปีที่แล้ว

บัตรประจำตัวประชาชนของน้องอาตอมไป
แล้วก็เอาบัตรนี้ไปเปิดบัญชีธนาคาร

น้องอาตอมเองก็ไปแจ้งทำบัตรประชาชนใหม่ตั้งแต่เจ็ดตุลาคมปีที่แล้วแล้วนะคะ

เจ้าหน้าที่ธนาคารธนาคารหนึ่ง
โทรศัพท์ไปบอกว่ามีความเคลื่อนไหวของบัญชีผิดปกติ
รู้ว่าบัญชีนี้ถูกแก๊งมิจฉาชีพแอบไปเปิด
แล้วก็แจ้งความอายัดบัญชีไปแล้วด้วยนะคะ
ตรวจสอบไปอีกหลายธนาคารก็พบว่าแก๊งนี้นำบัตรประชาชนของน้องอะตอม

น้องเขาก็ไปเร่งแจ้งปิดบัญชีแล้ว

หกมกราคมที่ผ่านมาค่ะสารไม่ให้ประกันตัว
สุดท้ายมาได้รับการประกันตัวในวันนี้นะคะ
ครับ เดี๋ยวเราจะสอบถามแล้วก็พูดคุยเพิ่มเติมหน่อยกันแล้วกันนะครับ
กับน้องนิชาหรือว่าน้องอาตอมแล้วก็พี่สาวด้วย
เพราะว่าเพิ่งได้รับการประกันตัวกันออกมาเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เองนะครับ
จะพูดคุยกับเราทางวีดีโอคอร์นะครับน้องอาตอมแล้วก็พี่สาวนะครับ
น้องปุญญาดานะครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดี ค่ะ สวัสดี ค่ะ ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ไหนกันแล้วครับเนี่ย
หนูก็ไม่อยู่ที่ แวะปั๊มแวะปั๊ม แวะปั๊ม แวะปั๊มอยู่
คือตอนนี้กำลังจะเดินทางเข้ากรุงเทพใช่ไหมฮะหรือว่าจะไปไหนกัน

ก็จากตากก็จะเข้ากรุงเทพเลย ใช่ค่ะกลับบ้าน ครับ ค่ะ
ตอนนี้ดูสบายใจมากขึ้น
ได้ออก ดีใจค่ะ ครับ ขอถามคุณปุญญาดาหน่อยค่ะ
ที่ได้พยายามที่จะช่วยน้องในเรื่องของการประกันตัวอะไรมาตลอดเนี่ยนะคะ
ได้คุยกับทนายความว่ายังไงบ้างคะว่าหลังจากนี้เนี่ยเราจะต้องทำยังไงกันต่อบ้าง ค่ะอืม
ก็คือถ้าเกิดทนายความในพื้นที่เรายังไม่ได้มีการพูดคุยกันนะคะว่าเราจะทำยังไงต่อ
แต่นะตอนนี้ค่ะด้วยความที่คือคือหนูอะสำหรับหนูคือขอให้ประกันน้องออกมาให้ได้ก่อน
ส่วนที่เหลือเนี่ยเรามานั่งลำดับเหตุการณ์แล้วก็มานั่งคิดกันใหม่ว่าเราจะทำยังไงบ้าง
สิ่งแรก ที่จะทำก็คือว่าเราจะไปที่กองปราบในวันพรุ่งนี้อะค่ะ ครับค่ะ
จะไปกองปราบวันพรุ่งนี้ สงกรานต์แนะนำ ค่ะตามที่คุณท่านทนายสงกรานต์แนะนำค่ะ ค่ะ ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตไล่เรียงนิดนึงนะฮะน้องอาตอมปกติทำงานอยู่ที่กรุงเทพใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ตามทะเบียนบ้านตามบัตรประชาชนแล้วเป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนนนทบุรีค่ะ บ้านอยู่นนทบุรีใช่ค่ะ นนทบุรี
ผู้เสียหายที่เอาบัตรประชาชนอ่าไม่ใช่ผู้เสียหายคนที่เอาบัตรประชาชนของน้องไปเปิดบัญชีเนี่ย
เขาเปิดที่ไหนบ้างฮะในพื้นที่ไหนบ้าง
ในพื้นที่กรุงเทพค่ะ ก็อย่างบางแคเดอะมอลล์งามวงศ์วานเอ่อลาดพร้าวสีลมอะไรเงี้ยค่ะ กระจาย อ๋อ แต่ ค่ะ
แต่ผู้เสียหายที่เขาบอกว่าเขาโอนเงินเข้าบัญชีน้องถูกแก๊งคอร์เซ็นเตอร์หลอกเนี่ยคือเขาเป็นคนจังหวัดตาก
ใช่ค่ะ ที่ตาก อำเภอบ้านตากค่ะ

น้องอาตอมเล่าให้ฟังหน่อยว่าน้องได้ไปแต่ละธนาคารไปคุยยังไงบ้าง

ว่าแต่ละธนาคารเขายอมให้เปิดบัญชีได้ยังไง
เพราะว่าเป็นที่ที่มีไปเปิดบัญชีไว้เยอะที่สุด
ก็เข้าไปคุยกับแต่ละธนาคารนะคะ
เขาก็จะให้ข้อมูลว่า คนร้ายเนี่ยมาโดยแบบไม่ค่อยมีพิรุธ
คือ ที่บางแคเนี่ยเขาจะพาเด็กมาด้วย อ่า
ก็เป็นผู้หญิงที่ที่ตัดหน้าม้าพยายามทำให้เหมือนทรงผมเก่าหนูในบัตรประชาชน
แล้วก็พาเด็กผู้ชาย คนหนึ่งมาอ้างว่าเป็นลูกชายอ๋อ
เด็กผู้ชายเนี่ยก็จะวิ่งสนทำให้ดูดูเป็นคนดูน่าจะบริสุทธิ์
แล้วก็ส่วนอีกที่หนึ่งที่ไปแถวลาดพร้าวเนี่ย
ราคาสูง ที่อาจจะมีพวกประกันหรืออะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เวลา ธนาคารเสนอให้สมัคร คิว อาร์ code ไหมให้ครับ
ทำอะไรต่างเขาก็จะแบบว่าทำตามหมดเลยอะไรอย่างนี้
ซึ่งก็ทำให้ไม่ต้องมีการสักถามอะไรเยอะมากมาย

ที่เอาบัตรประชาชนเราไปเปิดบัญชี

แล้วใส่แมสทุกคนเลยไหมฮะ
เอ่อคนที่ใส่แมสเนี่ยเป็นคนที่ไปแถว
ไปที่เดอะมอลล์งามวงศ์วานกับที่ลาดพร้าวค่ะ ใส่แมส

คนที่ใส่แมสเนี่ยเลือกที่จะเปิดบัญชีที่มีอะไรที่ต้องทำ
แล้วใส่เงินเอาเงินเข้าแบงค์อะไรเยอะ
จะได้เหมือนกับพนักงานจะได้ไม่จู้จี้จุกจิกมาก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

ค่ะ รบกวนนิดนึงเนาะตอมคะ ครับ โทษข้อหา
ที่เขาแจ้งที่เขาบอกว่าเขาเสียหายถูก
ช่อกงไปเนี่ยยอดเงินเท่าไหร่ครับ ค่ะ เอ่อที่แจ้งไว้ที่
บ้านตากประมาณสามแสนบาทค่ะแต่เขามีคือคนคนนี้เขาโอนไว้สองพื้นที่แล้วเขาก็เลยต้องไปแจ้งความสองที่ค่ะ

แต่เขาไปเขาไปโอนไว้ที่ในเมืองอำเภอเมืองตากอีก
รวมๆแล้วประมาณหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นบาทค่ะ อืมค่ะ
ที่อำเภอเมืองตากก็ชื่อเราชื่อเราเหมือนกันเหรอที่อำเภอเมืองตาก

แต่ ว่าที่ สภ. โอนมาที่บัญชีเดียวกัน เมืองตากยังไม่ได้แจ้งข้อหากับนิชา
มีแต่สพบ้านตากสามแสนที่แจ้งมา

ครับ น่าจะอยู่ในรถนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทีนี้ทีนี้ค่ะ
สรุปว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องไปที่กองปราบแล้วจะยังไงต่อคะ

ก็ตามที่ทนายสงกรานต์แนะนำก็คือเอ่
ให้เราไปแจ้งใช่ไหมคะว่าเราเกิดกรณีอย่างนี้
และอยากให้ทางกองปราบเนี่ยช่วยสืบสวนหาตัวคนร้ายแล้วก็หาหลักฐาน
เพื่อให้เรายืนยันบริสุทธิ์ใจ
แล้วก็อยากจะขอหลักฐานต่างๆที่ที่ทางกองปราบเนี่ยได้มาจากธนาคาร
เพื่อที่หนูอาจจะเอามาพิจารณาว่าจะไปคุยกับทนาย
ว่าจะสามารถฟ้องร้องกับทางธนาคารต่างๆได้ยังไงบ้างด้วยหลักฐานที่มีต่างๆ
คือเราก็จะเดินหน้า ฟ้องธนาคารทุกแห่ง ทั้งเจ็ดแห่งนี้ อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เรื่องนี้ถือเป็นถือเป็นอุทาหรณ์ถือเป็นคดีตัวอย่างเลยนะน้องอะตอม
อยากจะฝากบอกอะไรไหมเกี่ยวกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยค่ะ
ก็ ก็อยากให้ อยากให้ ทั้งทั้งตัวทุกคนเองด้วยก็ก็ต้องหาทางปกป้องตัวเอง

แล้วก็อยากฝากถึงทางธนาคารและแม้แต่ทางทะเบียนราษฎร์เองที่ทำบัตรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คืออยากให้มีการปรับปรุงระบบต่างๆให้มันมีความปลอดภัยรัดกุมมากขึ้นครับ

ตอม สุดท้ายแล้วนะพี่ต้องขออนุญาตถามจริงนะ
ด้วยความเคารพนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้คดีมันเยอะหลายคดี
บางทีคดีมันพลิก ยืนยันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์เลยได้ไหมว่า
ถ้าเกิดจับตัวคนร้ายมาได้ผู้ต้องหาที่เปิดแมส
ไปเปิดบัญชีธนาคารมาได้เนี่ยเปิดหน้ามาแล้วเนี่ยไม่ใช่นิชา
นะ แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ เอาล้าน
เลยมากกว่าที่เราบอกอีก ขอให้หลุดคดีเร็วๆแล้วกันนะครับ ใช่ค่ะ